เสียใจค่ะ แล้วแม่ก็คิดว่าแม่คงไม่เหลือใคร
แม่พยายามเข้มแข็งแม่พยายามกดดันกดดันแหละคือมันหลายคนมากที่ตอนนี้ พยายามเรียกว่าทัวร์ลง ค่ะ อ่าใช่ค่ะจริงๆ
แม่ไม่กล้าไปแม้แต่ตลาดนะ แม่ไม่คิดไม่คิดว่าจะมีใครมาอธิ
บ้านเราอีกหลังจากข่าวนี้ออกไป
หลังจากตำรวจรู้แล้วว่าน้องหลับคือตอนแรกแม่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าน้องหลับจริงหรือเปล่าคือแม่ก็ยังคิดว่าน้องหลับอยู่นั่นแหละ

ตำรวจก็เอาสดิ้งไปสอบจนรู้ว่าสดิ้งไม่ได้หลับนะแม่
คือบอกให้เราบอกเรารู้ให้เรารู้ว่าสดิ้งไม่ได้หลับ
จากการที่แบบว่าเช็คโทรศัพท์ของสดิ้งที่มีการเล่นอะ

คือช่วงเวลานั้นมันช่วงกี่โมงมันสิ้นสุดกี่โมงครับ เก้าโมงสี่สิบเก้า

แล้วตำรวจก็ได้สอบถามสดิ้งจนยอมรับว่าไม่ได้หลับจริงๆ
แล้วทำไมแม่ถึงบอกว่า ให้สดิ้งโกหกไปเลยอะครับ

ถ้าเกิดคนร้ายรู้ว่าถ้าออกสื่อไปแล้วสดิ้งไม่ได้หลับ

แม่ห่วงตรงนี้ ห่วงตรงนี้ค่ะห่วงความปลอดภัยของลูก
แต่แม่ย้ำว่าตำรวจรู้อยู่แล้วเหรอครับ

น่าจะหลังจาก พบศพน้อง ไม่ถึงห้าวัน

คือเราทุกคนก็โดนสอบหมด

ว่าเอ้ยทำไมคุณสั่งให้

อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ อ่า
วันที่เขามีคนตั้งข้อสงสัย
เดี๋ยวผมจะให้เปิดคลิปให้ดูก่อน

น้องไม่น่าจะเดินมาถึงเนาะ ยังไงก็ไม่ถึง เมื่อยนะลูกเอ้ย น้องชมพู่ แต่มันนั่งเอิ้นอันเพื่อนดูดีแล้ว คาดว่าเขาคงอาจจะหมดอาหารที่จะ
คำว่าคือแม่ติดใจประเด็น

น้องเป็นเด็กผู้หญิงที่โดนถอดเสื้อผ้ากลางป่า
ถ้าแวบแรกที่แม่เห็นข่าวคือแม่คิดว่าน้องโดนข่มขืนมากกว่าค่ะ
หรือว่าทำอนาจารอะไรสักอย่าง ค่ะ
แม่จะมองตรงที่ว่าทำไมต้องถอดเสื้อผ้า
แม่อาจจะไม่ได้คิดลึกคิดไกลไปขนาดนั้นว่าน้องหิวตายหรืออะไร
คือแปลกไหมครับกับคำพูดที่ลุงพลเป็นคนพูดตรงนั้น

คิดว่าใครที่เห็นสภาพเด็กผู้หญิงเปลือยเปล่า
คงคิดว่าถูกข่มขืนแน่แล้วหรือจะมีใครที่คิดต่างจากแม่ไหม
ทำไมลุงพลคิดแบบนั้นแม่รู้ไหมทำไมเขาคิดแบบนั้น
ก็ไม่ได้ดูข่าวลึกขนาดนี้ค่ะนี่คือมันเป็นวันวันแรกที่เจอศพ
ช่วงนั้นแม่ก็เสียใจอยู่ก็เลยไม่ได้ดูข่าว
ที่จะให้กินแล้ว อืม

ขณะที่นั่งตรงนั้นคือคิดว่าน้องหิวตายเหรอในสภาพเปลือยเปล่า
อืมมันแปลก

ค่ะ อืมอยากให้ลุงพลชี้แจงเรื่องนี้ด้วยไหม เออไหนๆก็
มันก็หนักแล้วนะประเด็นแม่กับลุงพลก็แล้วแต่ลุงพลก็แล้วกันค่ะ
อืมคืออันนี้คือชาวเน็ตเขาตั้งข้อสงสัย
ผมก็เลยเอาคลิปมาถามแม่ แม่ก็มองในมุมเหมือนเหมือนกันใช่ไหม
มองในมุมอนาจารย์หรือว่าข่มขืนพวกนี้มากกว่า

ไม่ได้คิดเรื่องว่าลูกจะหิวตาย
แล้วลุงพลวันนั้นพูดคำถามนี้เพื่ออะไร

แม่ก็ไม่อยากจะจะตอบคำถามอะไรแทนเขานะคะ
ต่อมาอีกเรื่องหนึ่งครับที่ มันมีกระแสโซเชียลเนี่ยบอกว่า
ก่อนที่น้องจะเสียชีวิตเนี่ย
พ่อกับแม่เนี่ย ปล่อยน้องแล้วน้องเนี่ยไปซน
แล้วก็ยุ่งกับหนูคู่ละหมื่น

แล้วก็พ่อเนี่ยสั่งสอนทุบตีน้องจนเสียชีวิต

ไม่มีปัญญาซื้อหนูคู่ละหมื่นหรอกค่ะ
หนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่แม่ได้มาคือณแตให้มาไม่ได้ซื้อด้วย
จริงมันมีไหมครับคู่ละหมื่นเนี่ย
มันไม่มีค่ะณแตซื้อหนูที่แพงที่สุดก็แค่คู่ละ
หกพัน อืมแล้วแม่เคยมีคู่หลักแพงที่สุดเท่าไหร่

แปลว่าไม่มีทางที่จะมาเรื่องนี้ได้เลย

แล้วงงไหมทำไมเขาชาวเน็ตเขาเอาข้อมูลนี้ไป
เขาคงเลี้ยงหนูขายมั้งคะ

แล้วขนาดตัวของน้องชมพู่กับเล้าหนูมันมันพอกันไหมครับ

น่าจะประมาณนี้ค่ะ ไอ้ ปากท่อปากบ่อที่น้อง ยืนนะคะ
น้องเคยปีนขึ้นไปแล้วหยิบหยิบหนูข้างในไหม ไม่

นอกจากหนูลูกป้อนที่พ่อแม่เลี้ยงตอนที่น้องยังเด็กอะ
หนูลูกป้อนมันจะมันจะไม่ดื้อ อันนั้นให้จับอยู่
แต่คือมันก็ตั้งแต่ปีก่อนปีที่แล้วค่ะ
ถ้าตัวใหญ่ๆน้องไม่มีการเปิดแล้วก็หยิบเล่นเองมีไหมครับ ไม่

ไม่มีแล้วน้องก็ไม่เคยดื้อไปเปิดเองด้วย
ครับ โอเคโอเค อ่า
ตอนนี้สุดท้ายแม่มีอะไรอยากจะบอกลุงพลไหมครับ
ถึงเรื่องความขัดแย้งในครอบครัว คือพยายามอยากที่จะ
เข้าหามาพูดคุยกันไหมครับ
อันนี้คงแม่ก็รอเวลาว่า ถ้าทั้งสองฝ่ายใจเย็นลง
หรือว่าลุงพลชี้ชัดว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์น่ะ

เคยคิดจะเคลียร์กันนอกสื่อไหมฮะที่ไม่อยาก คิดค่ะ
อืม แต่ต้องรอให้ทุกคนใจเย็นกว่านี้หน่อย

ว่ายังมีคนรักเราอยู่ แล้วยังมีคนเป็นกลางอยู่
ครับ เขาไม่แบ่งที่ ใช่
ไม่แบ่งทีม ครับ
มีอะไรอยากจะบอกกับคนพวกนั้นไหมครับที่
อาจจะน้อยแต่ แต่อย่างน้อยก็เข้าใจเรา
ที่เขายังเป็นกลาง แล้วก็ยังเข้าใจเรา
พ่อก็อยากขอร้องที่คนที่ไม่รู้จริง
แล้วก็อย่าอย่าเพิ่งด่วนสรุป อะไร ที่ยังไม่ได้รู้
ตอนนี้พ่อโดนหนักครับขอวอน อย่าอย่าทำอย่างนั้นอีกเลยครับ
ต้องดูให้แน่ชัด ครับ ลูกพ่อก็เสียแล้วครับ

ก็มีคนมาแล้วก็ตื้นตันใจ
ทราบซึ้งที่เขามา มาหาเรา
ไม่คิดเลยเหรอคือไม่คิดแล้วตอนนั้นคือตอนนั้นคือเราออกไปไม่คิดว่ามันคงไม่มีใครแล้วแหละมาให้กำลังใจเมื่อก่อนเรามีนะแต่เดี๋ยวนี้มันหายไป เดี๋ยวนี้มันหายไปครับ มันไม่มีใครมาเลย
อย่างไปซื้อกับข้าวไปตลาดเราก็ต้องหลบไป
แล้วก็ไปแบบซื้อซื้อซื้อแล้วก็มาเลย
สายตามันมองแบบเหมือนไม่เป็น
กับเราครับ เขาตีความเราไปแล้ว เขาตัดสินเราไปแล้ว ครับ ครับ ก็อยากให้ฟัง ดู ให้หลายเรื่องแล้วค่อยพิจารณาพิจารณาเรา
พ่อชมพู่ครับเขามีกระแสโซเชียลเขาบอกว่า
พ่อเนี่ยก่อนที่น้องจะหายเนี่ยได้ตบตีทำร้ายน้อง
เพราะว่าไปทำให้หนูตายคู่ละหมื่นกว่าบาท
อันนี้พ่อมีอะไรจะชี้แจงไหม

แล้วก็พ่อก็ไม่ได้ซื้อมา นาแต่ให้มาตัวเล็กๆแล้วก็มาเลี้ยงเอา
แล้วก็มาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์เอา
แล้วปกติน้องชมพู่เคยซนหนูจนตายแล้วพ่อทำร้ายตีไหม ไม่มีเลย ไม่มีครับ
ไม่มีครับ อ้าวแล้วเขาเอาเรื่องนี้มาจากไหน

ถามเขาอยู่เขาเขาเคยเลี้ยงหนูไหมครับ อืมครับคือ
ไม่มีครับไม่มีเพราะว่ามองน้องจะมอง

แค่นี้หนู ไม่ได้ แปลว่าจะเอามาเล่นไม่ได้เลย อืมเคยเปิดอะสมมติว่าลองเปิดดูแล้ว แล้วก็เอื้อมไปมันมันจะเอื้อมถึงไหม น้องเคยเข้าไปยุ่งกับ ไม่ถึงครับขึ้นไม่ถึงครับ
หนูพวกนี้จะเข้าไปยุ่งไม่ได้นอกจากหนูที่เห็นในภาพนะ

ถ้าเราเลี้ยงตั้งแต่ไม่ลืมตา
หนูลูกป้อน จะจับได้ ครับ อืม

แปลว่าไม่มีแน่นอนที่จะทำหนูตาย

ไม่มีครับ ไม่มีหนูคู่ละหมื่นนะ
ยังไม่เห็นอยากจะถามเขาอยู่ว่า

สมมุติถ้าทำหนูตายพ่อจะตีน้องถึงขนาดนั้นเลยไหมครับ
ไม่ตีครับก็มันตายเกือบทุกวันครับ

ถ้ามีคู่ละหมื่นพ่อจะไม่เลี้ยงอย่างนี้เลยนะ
เขาจะเลี้ยงดีกว่านี้ถ้ามีคู่ละหมื่นนะ
โต้ข่าวโซเชียลแน่นอน มั่นใจ ครับ
มั่นใจครับ ครับ อ่าส่วน อีกประเด็นหนึ่งก็คือ
เรื่องของโซเชียลวันนี้มีทีมพ่อแม่
เมื่อกี้ก็ได้พูดไปแล้ว

ไม่ต้องส่องลงไป

ทีวีมาเป็นเดือนกว่าแล้วค่ะ

ป้าก็อยากมาดูด้วยตาตัวเองนะ
และป้าก็ดูข่าวก็ก็ไม่ได้เข้าข้างใครออกใคร

ชาวบ้านเขาอยู่กันยังไงนะ
คือมันมีการตอนนี้ครับมันกระแสแรงมาก
ทัวร์ลงแม่น้องชมพู่พ่อน้องชมพู่
มีการแบ่งทีมเป็นลุงพลทีมนู่นทีมนี้
สำหรับเราแล้วเนี่ยเราเป็นทีมไทยครับ

ยายเป็นคนกลางยายตัดสินใครไม่ได้
ค่ะเรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับตำรวจเท่านั้น

ขึ้นอยู่กับตำรวจที่จะตัดสินว่าใครผิดหรือใครถูก

ยายไม่ตัดสินใครเพราะว่ายายเป็นคนกลาง

ค่ะ ค่ะ ใช่ สิ่งที่เห็นอาจจะไม่จริงก็ได้
อาจจะจริงหรือไม่จริงก็ก็ได้

สุดท้ายแล้วอยากเห็นหน้าคนร้ายตัวจริง อยากมีอะไรจะบอกคนร้ายตัวจริง
อ๋อคนร้ายตัวจริง

ยายก็ไม่รู้นะว่าใครทำอะไรไว้ในใจเรารู้เราเองว่าเราทำอะไรไว้นะ
หกสิบวันแล้วครับ มีอะไรจะบอกไหมครับ
ว่ามันในฐานะคนดูเนี่ยมันอึดอัดใจไหม อึดอัดใจ
มันก็นานแล้วเนาะการทำงานของเจ้าหน้าที่เนาะ

คนเราเนี่ยถ้าทำอะไรผิดมันหนีความผิดไปไม่ได้หรอก
เออต้องได้รับโทษถ้าเราสารภาพว่าเออเราทำผิดจริงเราออกมารับโทษอาจจะเบาลงใช่ไหม
ก็อยากขอร้องให้คนที่ทำผิดน่ะออกมารับ ผิดซะเรื่องมันจะได้จบจบ

ขณะนี้แม่คิดว่าแม่ไม่เหลือใครแล้วนะ แม่ก็อยากจะขอบคุณด้วย แสสังคมหนักด้วย มีอะไรจะบอกพวกเขาบ้างครับที่มาให้กำลังใจเรา ค่ะ ขอบคุณค่ะ

ที่แม่ไม่เหลือใคร พวกเขาเป็นใครก็ไม่รู้ที่ยังมาให้กำลังใจแม่อยู่นะ
แม่พยายามเข้มแข็งแม่พยายามกดดัน

คือคือกดดันแหละคือมันหลายคนมากที่ตอนนี้ พยายามเรียกว่าทัวร์ลง ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
จริงแม่ไม่กล้าไปแม้แต่ตลาดนะ แม่ไม่คิดไม่คิดว่าจะมีใครมาที่บ้านเราอีกหลังจากข่าวนี้
ไป แม่เคยบอกนิดว่าในคอมเมนต์เนี่ย มีทั้งเมื่อก่อนเป็นทีมแม่แล้วขยายไป
เสียใจค่ะ แล้วแม่ก็คิดว่าแม่คงไม่เหลือใคร

เข้าใจแม่ผิดหรือว่ายังไงหรือว่ายังไงก็ขอบคุณที่เข้ามา ค่ะ

คุณยายมาจากไหนแล้วทำไมถึงเลือกที่จะมาให้กำลังใจ
มาจากขอนแก่นมาธุระค่ะ มาให้กำลังใจแต่มาดูด้วย อืมแล้วก็ยังไงครับคือผ่าน คือดูข่าว

คือมันมีเป็นการแบ่งทีมเป็นฝักเป็นฝ่าย

คุณทีมแม่ทีมลุงพลหรือว่าเป็นทีมตำรวจที่รอดูความจริงเป็นกลางครับ อืม เป็นกลางค่ะ เป็นกลาง
ไม่เลือกสักข้างเหรอครับ เพราะอะไร ไม่ค่ะ

กลางเราดูไปเฉย เออเอออยากแบบนั้นมากกว่าอืม บาง ๆค่ะ

ก่อนเลวไม่รัก

ให้เป็นกลางให้ให้กำลังใจ
เขานี่ เขาเป็นแม่

เราฝากแล้วมันชอบหนออ้าว
แล้วนี่เขาเป็นแม่
โปรดติดตามตอนต่อไป